ทีนี้มาดูเรื่องของฟ้าผ่ากันหน่อย

ในกรุงเทพก็โดนต่างจังหวัดก็โดนนะคะ
พายุฤดูร้อนพัดถล่มและสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ
บ้านพักหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านพักผู้คุมเรือนจำที่
อ่างทองปรากฏว่าเกิดไฟลุกพลึบเลย
เพราะฟ้าผ่าเป็นเรื่องที่นำมาเตือนกันนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสภาพเปลวเพลิงที่โหมลุกไหม้
บ้านพักของข้าราชการกรมราชธรรมอย่างรุนแรงนะคะ
บริเวณข้างเรือนจำจังหวัดอ่างทองค่ะ
สุดท้ายแล้วรถดับเพลิงสี่คันพร้อมด้วยชุดผจญเพลิง
มูลนิธิป่อเต็กตึงกู้ภัยอ่างทอง
ก็ต้องช่วยกันหลากหลายหน่วยงานนะคะ
ฉีดน้ำควบคุมเพลิงใช้เวลากว่าสัก สามสิบ นาที
เพลิงจึงจะสงบลงนะคะเบื้องต้น
ไม่พบคนที่ได้รับบาดเจ็บแต่พบว่าตัวบ้านเนี่ยได้รับความเสียหาย
เพลิงเนี่ยไหม้วอดทั้งหลังเลยนะคะ
สอบถามเจ้าหน้าที่เรือนจำอ่างทองคุณสุพัฒน์แตงดีเล่าบอกว่า
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เกิดพายุฤดูร้อนกระหน่ำลงมาในพื้นที่
ทำให้มีฝนตกหนักต่อเนื่อง
ฟ้าก็ขนองค่ะฟ้าผ่าฟ้าร้อง
ตัวเขาเองนอนอยู่ที่บนเปรย์ข้างบ้าน
จู่ฟ้าผ่าลงมาหลายครั้งเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
ลูกสาววัยสิบสองปีวิ่งมาบอกว่าได้กลิ่นควันลักษณะ
ได้กลิ่นไฟไหม้ได้กลิ่นควันนะคะคุณสุพัฒน์แกก็เลยวิ่งไปดู
ไปพบว่าหลังคาบ้านบนห้องชั้นบนเนี่ยมีประกายไฟลุกพลึบขึ้นมาอย่างรุนแรงนะคะ
สุดท้ายแล้วต้องตัดสินใจแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งก่อนที่ไฟจะลุกลามอย่างรวดเร็วแบบนี้
นี่ขนาดว่าฝนตกนะคะลูกสาวเจ้าของบ้านบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยฟ้าผ่าแล้วตามมาด้วยไฟสุดท้ายกลายเป็นเพลิงไหม้บ้านแบบนี้ค่ะ

แล้วก็ไปสอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์ด้วย
แล้วเดี๋ยวจะต้องให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตำรวจพอถอลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่า
สาเหตุจริงมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

เมื่อกี้ที่ลุงเบิร์ตบอกนะอย่าไปเล่นนะฝนอะ
นอกจากลูกเห็บแล้วเห็นไหมลูกฟ้าผ่าด้วยช่วง